ท่านผู้ชมครับตามกันต่อนะฮะ
ตามแขนตามขาตามร่างกายนะครับ
ที่พบศพถูกทิ้งไว้ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ

ตำบลกาหลงอำเภอเมืองสมุทรสาคร

แต่ปัญหาก็คือว่าบ้านหลังนี้ตอนที่ตำรวจไปถึงตอนที่มีคนเจอศพแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปถึงไม่เจอใครอยู่บ้าน เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่กัน
เขาไปอยู่บ้านของลูกสาวอีกคนนึงก็มีลูกชายที่อยู่คนเดียว
แต่ตัวลูกชายที่อยู่ที่บ้านหลังนี้บอกว่าผมก็ไม่อยู่ผมไปทำบุญ
วันนี้นะฮะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับผู้ที่เสียชีวิตที่ตรวจสอบเนี่ย
ตรงบ้านนี้เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงจากใต้ถุนสองเมตรนะฮะจุดใต้ถุนที่พบศพเนี่ย
คนที่เสียชีวิตเป็นผู้ชาย ก็ คาดว่าอายุประมาณสามสิบห้าปี
เสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าชั่วโมงก่อนมีคนมาพบศพ
หลักฐานสำคัญตามร่างกายของผู้ตายก็คือรอยสักที่เป็นลายจราเข้
อยู่ที่แขนกับขาแล้วก็ลำตัวอีกหลายจุดนะ
หลักฐานอย่างอื่นไม่เจอในตัวเลยนะฮะบัตรประชาชนเอกสงค์เอกสาร
จากการชนะสูตรศพของเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นนะครับในที่เกิดเหตุ
ศีรษะและใบหน้ามีร่องรอยการถูกทุบด้วยของแข็งจนเละ
กระโหลกศีรษะยุบกรามบิดเบี้ยวฟันหักเกือบหมดปากแล้วก็คางแตก
นี่ฮะใกล้ศพมีรองเท้าอยู่หนึ่งคู่มีจักรยานยนต์
ซึ่งคาดว่าจะเป็นของผู้ตายนะฮะ แล้วก็ห่างศพไปเล็กน้อยที่บริเวณกองเศษไม้
มีค้อนเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งอันนี่คือหลักฐานทั้งหมดในที่เกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตำรวจก็ตรวจสอบขยายผลไปแล้วก็ทราบว่าผู้ตายเนี่ย
ชื่อนายภัยรัฐจันหอมชื่อเล่นชื่อเอกอายุสามสิบแปดปี
ส่วนคนก่อเหตุนั้นคาดว่าจะเป็นลูกชายของเจ้าของบ้าน
ชื่อว่านายประนอมศรีรักษา อายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะ
นายประนอมชื่อเล่นชื่อในจิ๋มนะครับคือนายประนอมเนี่ยเขาอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
แต่ว่าตอนที่ไปพบศพไม่อยู่บ้าน หายไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอยนะฮะ
สุดท้ายตำรวจก็ไปตามตัวมาจนได้นะครับท่านผู้ชมครับ
นางสาวยุพินจิตเลิศอายุหกสิบเป็นแม่ของนายประนอม
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยบอกว่าปกติแล้วลูกชายจะอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียว
ลูกชายมีอาชีพหาปลาหาปลาเอาไปขาย
ส่วนพ่อกับแม่ไปอยู่กับพี่สาวนะ พ่อเนี่ยไปอยู่บ้านพี่สาวอีกหลังนึง
แม่เนี่ยไปทำงานแล้วก็อยู่กับลูกสาวอีกคนนึงที่สมุทรปราการ
นานนานกลับบ้านกันทีนึง แม่ยอมรับว่าลูกชายติดยาเสพติด
บางครั้งเสพยามากเกินไปก็เกิดอาการหลอนพูดจาไม่รู้เรื่องนะ
แม่ก็รู้สึกสงสารแล้วก็คิดว่าหลังจากสิ้นเดือนนี้เนี่ย
เดี๋ยวถ้าได้เงินจะกลับมาอยู่ที่บ้านเป็นเพื่อนลูกชาย
แต่ก็ไม่นึกว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก่อน
ก็คือลูกชายตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าคนตายมีศพถูกทิ้งอยู่ที่บ้าน
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยคาดว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
นายภัยรัฐผู้ตาย น่าจะมาที่บ้านหลังนี้คงมาหานายประนอมนั่นแหละ
แต่จะมาด้วยธุระอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะฮะ
แต่อาจจะโชคร้ายมาถึงในจังหวะที่นายประนอม
หลอนจากการเสพยาเสพติดก็คือยาบ้าเข้าพอดี
คาดว่าจะถูกค้อนที่ทิ้งเอาไว้ตรงกองเศษไม้เนี่ย
ตีเข้าไปหรือว่าทุบเข้าไปที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้าหลายครั้ง
จนเสียชีวิตตามสภาพศพที่ชนะสูตรพบ
จนกระทั่งแม่เนี่ยมารู้ว่ามีคนตายอยู่ในบ้านนะฮะ
ทีแรกไม่มีใครเชื่อว่าจะมีแบบนี้คิดว่าเอ๊ะพูดกันเล่นหรือเปล่า
นะเพราะว่าต้องการให้ทุกคนเนี่ยกลับมาที่
บ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยโทรไปบอกให้คนรู้จักเนี่ย
มาดูก็พบว่ามีคนตายอยู่ที่บ้านจริงรีบขับรถกลับมาบ้าน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบก็มาเจอศพเนี่ยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุภาชัยสอนสุคลแก้วภูมิกับการสพบางโทรัฐลง
พื้นที่มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับแล้วคุณสุชาดาสุริคง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ก็ไปดูความคืบหน้าด้วยนี่ฮะนี่
คือวันนี้นะฮะที่เจ้าหน้าที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม ได้ไปเจอกับ
ในอ้วนศรีรักษาอายุหกสิบสี่เป็นพ่อของนายประนอมนะฮะ ซึ่งวันนี้
ก็เข้ามาให้อาหารสุนัขที่บ้านพอดี พ่อของนายประนอมบอกว่า
ทุกวันเวลาห้าโมงเย็นพ่อที่ไปอยู่บ้านพี่สาวเนี่ยจะมาให้
อาหารสุนัข แล้วก็มาเปิดน้ำเข้าบ่อปลาที่เลี้ยงเอาไว้เมื่อวาน
นี้ก็เข้ามาตามปกตินะฮะมาถึงก็พบว่ามีคนนอนเสียชีวิต
คว่ำหน้าอยู่ก็โทรไปบอกลูกเขยให้ช่วยมาดูหน่อยยอมรับว่า
ตัวเองไม่ได้อยู่กับลูกชายตลอดเวลาเพราะลูกชายชอบเสพยา
เสพติด ก็เลยมีปัญหากันก็เลยไม่อยากมีปัญหากับลูกชายก็
เลยไปอยู่บ้านพี่สาวส่วนที่ลูกชายจะเมายาและทำร้ายร่าง
คนอื่นจนเสียชีวิตหรือเปล่าพ่อบอกว่าก็ไม่รู้
เหมือนกันเพราะที่ผ่านมาก็เคยเห็นแต่ลูกชายทำลายข้าว
ของเคยหลอนถึงขั้นไปถีบรถจักรยานยนต์ตกลงไปในคลอง
อันนี้มีแต่ทำร้ายร่างกายคนอื่นเนี่ยไม่เคยเห็น
ฉันไม่ดูด้วยว่าใคร แล้วก็ไม่รู้ด้วยเพราะยังคนกลัวผี ไปเจอ
เรื่อยฉันก็ถอยหลังเลย เมื่อคืนคุณแม่ก็บอกว่าลูกชายเนี่ยมีการอาการหลอนเกี่ยวกับเรื่องยาจริงไหม มันก็ไม่รู้นะรถรามจะจอด
นั่นมันเข็นลงบ่อไปเลยรถยังอยู่ในห้อง
ไหนมันไหนก็ไม่ได้พูดกับมันมันไม่พูดกับฉันฉันก็ไม่ได้

คนอย่างนั้นฉันไม่เคยอยู่เลยตั้งแต่มัน
เข็นรถลงคลองทุบรถฉันไม่เคยมาอยู่บ้านนี้เลย
ฉันก็ไปอยู่บ้านนู้นบ้านฉันนู้น
กับฉันคุยกันไม่ได้ไงเพราะฉันด่า
เพราะฉันไม่ชอบยาไม่ชอบอะไรพวกนี้
แต่ฉันนั้นไม่ถูกกันกับแม่เขาแม่ก็ยังอ่อนตามกันบ้าง
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบพื้นที่
ใกล้เคียงกับบ้านที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ปรากฏว่ามีทางเดินเล็กค่ะคุณผู้ชมประมาณสักห้าร้อยเมตร
เชื่อมต่อไปที่ชุมชนวัดธรรมโชธ

ชาวบ้านในชุมชนนั้นน่ะนะคะชาวบ้านบอกว่าโอ้ยคนแถวเนี้ยเหรอ
รู้จักรู้จักนายประนอมเป็นอย่างดี เพราะว่าเดินข้ามมาซื้อของเป็นประจำ
ช่วงหลังเนี่ยเสพยามากจนเกิดอาการหลอน
ชอบทำร้ายทุบตีพ่อแม่ตัวเองจนไม่มีใครอยู่ด้วย
ปูนชั้นเดียวสีเขียวที่สร้างไว้ก็ต้องปล่อยทิ้งเพราะไม่มีใครทนอยู่ด้วยได้
แล้วก็ชอบเนี่ยค่ะข้ามไปทำร้ายชาวบ้านในชุมชนวัดธรรมโชธด้วยนะ
เนี่ยเดินทางเล็กทะลุไปเนี่ยไปทำร้ายเขาด้วยเนี่ยค่ะ
ช่วงหลังหลังชาวบ้านผู้ชายก็เลยลุกขึ้นสู้โอ้โหทีนี้นายประนอมก็เลยไม่กล้ากลับเข้าไป
ก็จะให้ลูกชายที่ชื่อเจข้ามไปรับข้าวที่วัดเอาไปให้แทน
แต่ช่วงหลังลูกชายก็ทนไม่ไหวอีกก็ย้ายออกไปอีกค่ะ
มันจะให้ลูกมันมาเอาข้าวที่วัดอะเนอะไปกิน
แต่ตัวมันไม่ออกมาเพราะมันออกมามาตีคนตามในบ้านนี้ไง
แถวแถวเนี้ยแต่มันไม่มาทางนี้เพราะมันมาคนก็กลัวมันไง
เขาไม่ค่อยยุ่งกับมันกลัวมันหมดเลยอะ
มันเอามันดุอะไม่มีใครอยากจะยุ่งกับมัน
แล้วก็มีผู้เสียหายที่เคยถูกนายประนอมทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าเมื่อสิบสี่สิงหาคมปีที่แล้ว
นายประนอมมาที่บ้านช่วงที่เขาไม่อยู่ มาหยิบหินหน้าบ้าน
ปลาใส่กระจกหน้าต่างสามสี่ก้อนนี่ค่ะเขาให้ดูภาพเลย
กระจกแตกแบบนี้เลย เอาหินปลาใส่กระจกหน้าต่างแล้วหนีไป
วันต่อมากลับไปอีก ไปชี้หน้าด่าเขาหยาบคล้าย
มาหาเรื่องถึงหน้าบ้าน บอกว่าระรานไม่เลิกมาเจ็ดแปดเดือนนะ
คือพูดหลอนหลอนเหมือนคนหลอนยาค่ะตัวผู้เสียหายเขาก็ถามกลับไปว่า
เขาไประรานอะไรเขาไปยุ่งอะไรด้วยไม่ทันขาดคำ
นายประนอมคว้าเหล็กขูดชาร์ปตรงไปหาพยายามจะแทงไปที่ท้องด้านซ้าย
โชคดีนะคะที่ผู้เสียหายคนนี้เขาหลบทันยกโต๊ะวางของขึ้นมากันเอาไว้ค่ะ
แล้วก็ฟาดใส่นายประนอมไปครั้งหนึ่งแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบ้านแพ้ว
ข้อหาบุกรุกและพยายามฆ่าแต่คดีตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
สิงหาคมปีที่แล้วยังไม่มีความคืบหน้าอยากให้ตำรวจเร่งดำเนินการกับ
นายประนอมหน่อยเพราะเป็นบุคคลอันตรายในพื้นที่
ก่อนหน้านี้เคยไปตบเด็กในชุมชนด้วยนะคะ ทั้งทั้งที่เด็ก ครับ
ไม่เคยทำอะไรให้เลยส่วนปมการฆ่า ผู้เสียหายคนนี้
เขาก็บอกว่าโอ้ก็น่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนี่แหละ
น่าจะเป็นความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดกับกลุ่มแก๊งยาเสพติดเดียวกันหรือเปล่า
เพราะว่าจริงแล้วผู้ตายก็เคยแวะเวียนมามั่วสุมที่บ้านนี้บ่อยครั้ง
อาจจะมีการตีแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้ได้รับบาดเจ็บแล้วตีซ้ำ
เหมือนที่ไปเคยก่อเหตุกับคนอื่นในพื้นที่อะค่ะ
มากลับมาอีกทีก็บ้านมีแตกหมดแล้ว
กระจกแตกหมดแล้ว แตกสามสามบานสี่บาน มันมาเฟี่ยง
แล้วอีกวันหนึ่งก็เข้ามาแทงผมถึงในบ้าน
เลิกกันเลยเจ็ดแปดเดือนเนี่ย
กูไปละลานอะไรมึงเออมันก็โดดเข้าแทงเลยผมก็งัดโต๊ะรับ
โต๊ะรับแล้วผมก็ใช้โต๊ะฟาดฟาดมันแล้วก็ผมก็หมุนในตัวออก
ออกจากบ้านไปหาไม้ทุกคนแถวนี้รู้หมด แต่เขาไม่ไม่อยากยุ่ง
เขาขี้เกียจมันเดี๋ยวมันจะเกิดมันอะไรเข้าตัวเขา
ก็เลยไม่อยากยุ่งก็เหมือนกับต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ส่วนคนที่ตายเนี่ยล่ะ คนที่ตายน่าจะ น่าเครือเครือเดียวกันนั่นแหละ
กลุ่มเดียวกันนั่นแหละ ทุกคนเขาก็กลัวนะ
แต่ว่าบางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้บางที
จะทำไงอะคนจะให้ไปอยู่ที่ไหนอะ
มันเจอคนประเภทแบบนี้ มันก็ต้องสู้กันไปอะ
นี่ฮะทุกข์ของชาวบ้านเจอคนแบบนี้จะให้ทำยังไง
นั่นน่ะสิ ใช่ไหม แจ้งตำรวจแล้วคดีมันก็ไม่คืบหน้า
ใช่ไหมก็ต้องอยู่กับมันอะค่ะแล้วฟังจากประวัติของนายคนนี้เนี่ย
โอ้โหชาวบ้านบอกเอือมละอา ครับ แล้วก็ก่อเหตุไปเรื่อยเรื่อยไง
คดีนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าให้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าไปที่วัดสุนทรสถิตก่อนนะวัดสุนทรสถิตที่ตำบลอำแพง
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
นี่เป็นที่ตั้งศพของนายภัยรัฐจันหอมนะครับ
ที่เสียชีวิตญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้ว
พี่สาวของนายภัยรัฐบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยน้องชายนะฮะ

น้องชายมาบอกมาบอกแม่ว่า

บ้านอยู่ที่ตำบลกาหลง

จะเป็นหนี้อะไรหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่
ก็รู้แค่ว่าน้องชายชอบไปหาปลาที่บ้านของนายประนอม

ส่วนประเด็นที่ว่าถ้าไปแล้วจะไปมั่วสุมเสพยากันหรือเปล่า

ถ้านายประนอมเป็นคนก่อเหตุจริงนะ
ก็มองว่าทำเกินกว่าเหตุไปหน่อยหรือเปล่า
เพราะทั้งคู่เป็นเพื่อนกันนะ
ถ้าจะทะเลาะกันก็ไม่น่าจะทำร้ายกันถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้
ยกเว้นเสียว่ามันจะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องจริง
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็รู้สึกสงสารน้อง
เพราะปกติแล้วพี่สาวบอกว่านายภัยรัฐเนี่ย
นะฮะเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับผู้ตายเนี่ย
เขาเป็นคนร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
ประสบอุบัติเหตุรถล้มแล้วต้องผ่าตัดสมอง
เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดเหตุถูกนายประนอมทำร้ายนะ
จะด้วยทำร้ายเพราะเหตุผลอะไรหรือว่าจะเมายาหลอนยาก็แล้วแต่
ยังไงน้องชายเธอไม่มีแรงต่อสู้แน่
นี่ฮะอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ประมาณนี้ ไม่ได้บอกว่าเป็นหนี้อะไรใช่ค่ะไม่ได้บอกว่าเป็นหนี้อะไร แค่บอกไม่ได้
ไม่ไม่ค่ะน้องเป็นคนอารมณ์ดีไม่คุยเรื่องอะไรเลย

เมายา เขาก็เลยคิดว่าเออเนี่ยน้องไปยุ่งเกี่ยวด้วยหรือเปล่าแล้วเป็นการทวงหนี้
เคยได้ยินค่ะเพราะว่าเห็นทางนั้น

หรือเปล่าเขาแค่สันนิษฐาน
ผู้ชมครับซึ่งก็เป็นคนที่อยู่บ้าน
หลังเกิดเหตุเป็นลูกของเจ้าของบ้านอยู่คนเดียวตำรวจคุมตัวได้แล้ว
ผู้ต้องสงสัยเพราะเขาปฏิเสธนะฮะอ่านายประนอมคนนี้ครับ
เสื้อสีเขียวเนี่ยฮะตำรวจสพบางโทรัฐไปคุมตัวมานะครับ
มาสอบปากคำนายประนอมบอกว่า เขาก็ไม่อยู่บ้านเหมือนกันอืม
เมื่อวานเนี้ยที่มีพบศพอะไรกันเนี่ยเขาก็ไม่อยู่บ้าน
เพราะเขาออกจากบ้านไปไหว้พระที่วัดแห่งหนึ่งไปตั้งแต่เย็นจนค่ำ
มารู้ข่าวว่ามาพบศพที่บ้านเขานี่แหละ อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจก็คือ
ต้องรอผลการตรวจวัตถุพยานต่างต่างที่อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะอ่า
ดีเอ็นเอลายนิ้วมือนะฮะจากสิ่งที่พบในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างผู้ต้องสงสัยกับผู้ตายนั้น
เรื่องต้นก็คือเป็นเพื่อนกันที่ตำรวจตรวจสอบได้แต่สาเหตุอะไรมากกว่านี้เนี่ย
เดี๋ยวต้องขยายผลก่อนส่วนพ่อของนายประนอมนะฮะ
พ่อที่ชื่ออ้วนที่ว่าไปอยู่บ้านพี่สาวไม่ค่อยได้อยู่บ้านนี้ ค่ะ
แต่จะมาทุกวันตอนห้าโมงเย็นเพื่อมาให้ข้าวสุนัขมาเปิดน้ำที่บ่อปลาเนี่ย
ตำรวจสอบปากคำแล้วนะฮะเชื่อว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะอ่าแม้ว่าจะมาพบศพคนแรกอ่าแล้วก็เป็นคนแจ้งนะ
แล้วก็ไม่ได้พาผู้ต้องสงสัยหลบหนีอืมอ่า
ตรงนี้ก็เหลือรอผลทางหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่านายประนอมเนี่ยจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
ก็ต้องหาหลักฐานให้ชัดเพราะเขาก็พยายามบอกว่าก็เขาไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุ